ทานนมนานกาเลปูนาขาแกตัวใหญ่
เอามือไปจับปูก็งับทันที
จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี
ตียังก็ตีไม่ถูก
ครูก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมาย
แต่ทำไมยังหัวผมไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมยังหัวปูมันไม่มี
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ตัวเองยังไม่เท่าไร อย่าเที่ยวไปติติ่งใครเขา
มันแม่ปูพร่ำสอนลูกปูเดินอย่าเซเทไปไม่เอา
แม่เธออับอายใครเขาว่าไม่สั่งสอนพวกเจ้าให้ดี
แม่ปูจึงเดินให้ดู ลูกปูดูไม่เข้าใจ
เดินเท่าไรเท่าไร ก็ไม่ตรงสักทีอยู่ดี
แม่ปูพร่ำสอนลูกปู เดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้
นิทานนมนานกาเลปูนาคาแกตัวใหญ่ถ้าไม่มี
เอามือไปจับปูก็งับทันที จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมายแต่ทำไมยังหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมยังว่าปูมันไม่มี